กันหน่อยนะครับธนาคารไทยพาณิชย์มีการพัฒนานวัตกรรมเรื่องของของเล่นที่ทำมาจากหุ่นยนต์ครับแล้วก็นำมาใช้เป็นเครื่องมือในการทำการตลาดของธนาคาร มีการนำไปจัดนิทรรศการเรื่องเล่นๆด้วยนะครับพร้อมทั้งมีการโชว์ของเล่นที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่สอดแทรกเรื่องของความรู้ทางวิทยาศาสตร์ด้วย

วันการีพัฒน์ครับ สวัสดีครับ ผม เอส ซี บี Robot ผมมีเงินให้คุณยืมนะครับ คุณมีรถไหมครับ รอก่อนครับ เดี๋ยวผมจะประเมินให้นะครับ
ว่ารถของคุณมีค่าเท่าไหร่
ถูกนำมาเป็นเครื่องมือทางการตลาด
แนะนำผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารไทยพาณิชย์
เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในโลกยุคดิจิทัล
ถูกนำมาจัดแสดงในงานนิทัศกาลวิทยาศาสตร์เรื่องเล่น
ที่จัดขึ้นโดยธนาคารไทยพาณิชย์
และองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ
เหนือกว่าเป็นแค่ หุ่นยนต์ที่แสดงตามงานทั่วไปนะครับ
เพราะว่าเขาเรียนรู้ได้นะครับคือเขามีสมอง
จากการที่ว่าเราให้เขาได้มีโปรแกรมแล้วก็สามารถสื่อสารกับลูกค้าได้
ต่อจากนั้นมันมีการพัฒนาต่อไปที่ว่าเขาสามารถเข้าใจ
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่สามารถโต้ตอบได้อย่างเดียว
ภายในนิทัศกาลวิทยาศาสตร์เรื่องเล่น
ยังมีโซนของเล่นภูมิปัญญาไทยจัดแสดงของเล่นสมัยโบราณหาชมยาก
ให้ได้ทดลองเล่นกันด้วยค่ะพร้อมให้เด็กๆได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์
และการทำงานของกลไกต่างที่ซ่อนอยู่ในของเล่นแต่ละชิ้น
หนูกะลา หนอนดินที่กำลังเดินอยู่นี้ ต่อยอดมาจากรูปแบบการดำเนินชีวิต
การละเล่นและประเพณีในท้องถิ่นใช้หลักการของหนังยางหด
บิดเป็นเกลียวและคลายตัวเพื่อเป็นสปริงในการเคลื่อนที่
ทำให้หนอนและหนูวิ่งไปข้างหน้าได้ค่ะ
แกว่งจักรจันทร์เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เชือกจะไปเสียดสีกับยางสนที่อยู่ปลายไม้ทำให้เกิดเสียง
โดยจักรจันทร์ที่มีขนาดต่างกันเสียงก็จะดังต่างกันด้วย
คอปเตอร์ไม้ไผ่เป็นของเล่นที่เคลื่อนที่จากแรงยก
ความเร็วจากการหมุนทำให้เกิดแรงดันใต้ใบพัดสูงกว่าด้านบน
ของเล่นชิ้นนี้นะคะมีชื่อว่าปลาว่ายน้ำค่ะ
จัดว่าเป็นของเล่นที่อยู่ในประเภทของแรงโน้มถ่วงค่ะ
เมื่อเรานะคะค่อยๆปล่อยปลาตัวเล็กนี้ค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมลองสังเกตการเคลื่อนที่ของปลาตัวนี้นะคะ
เขาจะค่อยๆไหลลงมาตามแนวของเส้นเอ็น
ลักษณะว่ากำลังว่ายน้ำอยู่ค่ะ
การเคลื่อนที่นี้เราเรียกว่าแรงเสียดทานค่ะ
โดยของเล่นทุกชิ้นจะมีสื่อมันติมีเดียอธิบายวิธีการเล่น
รวมไปถึงหลักการทางวิทยาศาสตร์ให้เข้าใจง่าย
ความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆให้เกิดความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่น
นิทรรศการวิทยาศาสตร์เรื่องเล่นๆ จัดแสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย
ที่พิพิธภัณฑ์ธนาคารไทย ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
เปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน